นี้ก็คลั่งและหลอนเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวัดที่ศรีราชาชนบุรีค่ะคือก็จะมีคนที่เขามีอาชีพรับจ้างไปต่อคิวในการจองพระเครื่องเนี่ยเขาก็นั่งรถกันมาหลายคนเลยนะคะอยู่ดีๆมีอยู่คนนึงเป็นผู้ชายหลอน คลั่งคิดว่าเพื่อนที่มาด้วยกันเป็นปอบบอกว่าเนี่ยเป็นปอบกิครับ อืม ครับนคนนะต้องฆ่าให้ตายเอามีดกระหน่ำแทงเพื่อนที่มาด้วย

ค่ะ ปาดคอด้วย โอ้มันให้ตายหรือเปล่าหนด
นี่นะคะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดดังในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสภศรีราชาไปตรวจสอบ ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะคะ ครับ
ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นนอนหงายเลือดท่วมเลย
ใกล้กันมีมีด ที่โอ้โหที่ผู้ก่อเหตุใช้อยู่ตรงนั้นแหละ
สภาพศพคือถูกแทงหลายจุดค่ะ
หลักในจุดสำคัญเลยเข้าคอเข้าอกและลำตัวหลายแผลมาก
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอนุสรอายุสามสิบปีก็รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ตรงนั้นนะคะ
นายอนุสรบอกตำรวจว่า ตัวเองเนี่ยมากับเพื่อนเกือบยี่สิบคนมาจากหัวลำโพงมาจองพระเครื่องในวัดที่ศรีราชา
จองพระเสร็จก็มานั่งตรงบันได อยู่ดีๆก็บอกตำรวจว่า มาสืบคดีนะ
นายอนุสรบอกตำรวจว่าผมมาสืบคดีนะ

กินคนมาแล้วเยอะแยะฆ่าคนมาแล้วหลายรายผมเลยต้องวิสามัน

ไปกันใหญ่หลอนขนาดนั้นนะคะแล้วฆ่าเพื่อนคือเอามีดกระหน่ำแทงและปาดคอจนเสียชีวิตคาวัดนะคะ
โอ้โห คนเห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ

อายุสี่สิบห้าปีบอกว่าก็เห็นกลุ่มนี้ค่ะเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นมากันเกือบยี่สิบคนจริง
มีรถมาส่งที่วัดเหมือนกับมีในหน้าจ้างมาคนละเจ็ดร้อยบาทมาจองวัตถุมงคลมาจองพระเครื่องที่วัดตรงนี้นะคะ
แล้วผู้ชายคนนี้อยู่ดีก็คลั่งขึ้นมาแล้วก็แทงเพื่อนตาย
ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มและดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็ให้กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ทำการชนะสูตรอย่างละเอียด
แล้วก็จะมีการติดตามหาญาติเพื่อให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ